ตื่นขึ้นมาไปเจอเหล็กไหลจริงครับ

ลุงบอกไม่ขายเดี๋ยวจะเก็บไว้เอง

ทีมข่าวไปที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่ตะบนเขาดินอำเภอเขาพนมนะครับ
ไปพบกับคุณรินรักวงอายุสี่สิบสามปีโชว์เหล็กไหลนะครับ
ให้ทีมข่าวดูมันเป็นหินก้อนกลมครับสีเหลืองเหลือง
แต่ข้างในกลวงนะน้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัม พี่เขาเล่าบอกว่า
ก่อนจะเจอของมงคลชิ้นนี้เขาฝันฝันว่ามีผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาว
มาบอกให้ไปรับสมบัติทีหมดหน้าที่แล้วจะกลับสวรรค์นะครับ
ไปรับที่ไหนในฝันบอกละเอียดเลยไปที่เขาควรเขี้ยม นะ
แล้วจะเจอของสิ่งนั้น พอไปที่เขาตื่นมาไปที่เขาอยู่ในสวนปาล์ม
ไปเจอหินก้อนนี้ครับเอ๊ะทำไมมันแปลกเลยลองทุบดู
ข้างในเห็นไหมครับมันดำมันมันวาว
หิ้วไปถามเลยหิ้วไปถามเซียนเครื่องรางของขลัง
ตรวจสอบแล้วบอกว่านี่คือเหล็กไหลงอกครับ โอ้โฮ
เหล็กไหล งอกครับ เป็นของหายากเป็นวัตถุมงคลนะ มี มูลค่าเลยอืม
แล้วราคาสูง พอข่าวกระจายออกไปนะครับ
มีคนไปขอซื้อแบบผมบอกอะห้าหมื่นขายไหมคุณรินบอกไม่ขาย
แล้วเชื่อว่าเหล็กไหลเป็นสิ่งมงคลหายาก
แล้วเนินเขาควนเขี้ยมแห่งนี้นะเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์
ชาวบ้านเขานับถือกันมายาวนานกว่าสามสิบปี
จะเก็บเหล็กไหลชิ้นนี้ไว้อย่างดีครับ
วันนี้น้อง เขามีคนแก่เขามาเข้าควันว่าเขามากว้าวอยู่ตั้งนานแล้ว แล้วก็เขายีไปเกิดแล้วก็เขาให้น้องแล้วก็เขาว่าเขาไปเป็นเทวดา
ก็บอกว่าก็ไปเกิดเป็นเตด้าแล้ว เนี่ยผมมาแกะเลยข้างในกันมันเป็นแบบนี้